คุณแม่อายุยี่สิบแปดปีร้องขอความเป็นธรรมกับผู้สื่อข่าว
บอกลูกป่วยลูกชายสี่เดือนเองครับคุณผู้ชม
ลูกป่วยไปรักษาตัวที่โรงพยาบาล
แต่แขนลูกบวมฮะแขนลูกบวมนะครับ
เธอคิดว่าเนี่ยนะมันน่าจะเกิดการเจาะน้ำเกลือ
แต่หมอบอกว่านี่มันแหมรอยแพ้ผ้าก๊อส

สิมาบอกว่าไม่เป็นอะไรไม่เป็นอะไรบ่ได้เป็น
บ่แม่นหมอผมสั้นหมอเมื่อวานนี้
ข้างในยังบวมบักใหญ่เป็นโพรงเลย
นางสาวอภิญญาพิเศษวัฒนวิโรธนะครับคุณแม่อายุยี่สิบเจ็ด
โพสต์บอกว่านี่ดูสิลูกอายุสี่เดือนนะครับ
มือทั้งสองข้างบวมเป็นแผล
หลังจากพาลูกไปรักษาอาการป่วยไข้ท้องเสีย
ที่โรงพยาบาลเขมราชจังหวัดอุบลราชธานี
เธอยังโพสต์เฟซบุ๊คส่วนตัวนะครับตั้งข้อสังเกตหลังจากพยาบาล
เจาะนะครับเจาะน้ำเกลือแขนลูกเพื่อให้น้ำเกลือ
จากนั้นมือทั้งสองข้างของลูกก็บวมติดเชื้อ
แต่หมอบอกนี่แพ้ผ้าก๊อสนะ
จึงพาลูกไปรักษาที่โรงพยาบาลอื่น
นางสาวอภิญญาเล่าบอกว่าหลังเกิดเรื่อง
โรงพยาบาลเขมราชก็ติดต่อขอเจรจาขอไกล่เกลี่ย

กังวลว่ากลัวจะเสียชื่อโรงพยาบาล
แต่ยืนยันจะไม่ขอเจรจาไม่ขอรับการเยียวยา

แต่ว่าที่มันเป็นหนักเพราะว่าเป็นเพราะเขาแทงเข็มน้ำเกลือ

มือก็เลย แบบ แดงผู้พองอักเสบค่ะ
ร้องก็คืออยากให้เขา ดูแล รักษาคนไข้ให้ดีกว่านี้ค่ะ

แต่ว่าเขาก็ไม่สนใจไม่มาดูแลอะไรแบบนี้ค่ะ
เขาก็บอกว่าเขาขอยอมรับผิดไม่ขอแก้ตัวอะไรค่ะ

ขอไก่เกลี่ยกันได้ไหมเขาบอกเรา
คุณผู้ชมครับหลังจากนางสาวอภิญญา
นำข้อมูลการรักษาของเด็กนะครับ
เป็นลักษณะเหมือนการตอบโต้นะครับ

ไม่ได้ระบุว่าเป็นกรณีไหนนะครับ
แต่ก็ทำให้นางสาวอภิญญาเข้าใจได้ว่า
เป็นกรณีของเธอจนต้องไปขอให้ลบ
และยืนยันว่าการเปิดเผยข้อมูลผู้ป่วยนั้น

ต่อมาครับโรงพยาบาลเขมราชชี้แจงบอกว่า
เด็กชายอายุสี่เดือนมารักษา
มีไข้ไอถ่ายเหลว
คุณหมอเจาะเลือดแล้วก็เก็บอุจจาระมาตรวจ

แนะนำให้เปลี่ยนนมแล้วก็อาการไข้ก็ลดลง
ลูกมือบวมแล้วเนี่ยติดเชื้อมีหนอง
แพทย์ยืนยันตรวจอาการและทำแผลให้เด็กแล้ว
ประเมินว่ามือเด็กบวมแดงนิดหน่อย
มีแผลถลอกตามแนวผ้าก๊อสนะครับ
แล้วก็มีน้ำเหลืองซึมไม่ใช่น้ำหนอง
ไม่ใช่การติดเชื้อแต่น่าจะแพ้ผ้าก๊อสครับ
แต่ญาติยืนยันจะเอาเด็กไปรักษาที่อื่น
วันนี้ผู้สื่อข่าวนะครับลงพื้นที่ไปตามเรื่องนี้
คุณผู้ชมครับล่าสุดครอบครัวของเด็กชายอายุสี่เดือน
ให้ข้อมูลเบื้องต้นอีกครั้งว่า
กำลังรับตัวลูกออกจากโรงพยาบาลกลับมาที่บ้านแล้ว
เพราะเด็กนะครับไข้หายนะครับแล้วมือที่บวมก็เริ่มลดลงแล้วครับ